คือเข็นหนีไปไหนน้องก็ยังตามพอตามไปถึงข้างลำโพงแล้วมีเสียงเพลงไง
หนูน้อยก็เต้นเต้นเต้นเต้นเนาะ
อีกคลิปนึงค่ะคุณแม่โพสต์ไว้น้องหอบลำโพงไปด้วยนี่นี่นี่นี่
แปลว่าเขาใจรักการเต้นมากเลยนะ

ใครอย่ามายุ่งกับลำโพงฉัน
นี่เห็นหนุ่มน้อยไปแล้วใช่ไหม

แดนส์แบบไม่สนใจโอ้โหดูสิ

เออชุดก็ไม่ธรรมดาค่ะออกสเต็ปโชว์แบบทุกท่าเลย
แหมอันนี้คือมีรุ่นใหญ่มาท้าดวนนะ
แต่น้องก็ไม่ยอมแพ้นี่นี่
อันนี้ท่าปะแป้งท่าปะแป้ง เออเออเออเออเออเออ

ไม่ไหวไม่ไหว
นี่แหละค่ะคลิปน่ารักเอามาให้ดูช่วงกลางวันแบบนี้
ทานข้าวไปจะได้อมยิ้มอารมณ์ดีนะคะ